คุณผู้ชมคุณแม่คนหนึ่งเขาวอนขอนะ

แต่สิ่งที่ลูกของคุณแม่เขาทำ
เขาทำแบบนี้ในโรงพยาบาลศรีธัญญา
เขาปลาหินปลาหินทุบรถ
ว้ายคือใช้ไม้ด้วยดีแล้วกูไม่จอดตรง

ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
เขาใช้ทั้งไม้ ใช้ทั้งก้อนหินนะ โอ้ ค่ะ
ไปตีไปทุบรถยนต์ที่จอดอยู่ในโรงพยาบาลศรีธัญญา

ไม่บุบก็แตก เออเสียงดังปึก

ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของคนก่อเหตุ

คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าลูกชายแม่อายุยี่สิบสองปี
แต่ว่าลูกแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ
และมีอาการสมาธิสั้นร่วมด้วยก็รักษาตัวมาตลอด แปดถึงเก้า ปีนี้
ส่วนในวันเกิดเหตุเนี่ยคือเช้าวันที่หนึ่งธันวาคม
แม่เนี่ยพาลูกไปรักษาเป็นกรณีฉุกเฉินแล้ว
ทำไมล่ะแม่ลูกแม่เนี่ยมีอาการหวาดกลัว
แล้วเหมือนจะระแวงว่าจะมีคนมาทำร้าย
วันนั้นอากาศร้อนด้วยนะ ลูกแม่หิวข้าว
แล้วโอ้โหลูกมันหงุดหงิดหงุดหงิดอารวาสก่อเหตุขึ้นมา
แต่หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เข้ามาชาร์จตัว
แล้วก็นำตัวลูกแม่เข้าห้องฉุกเฉินทันทีเลย
นักข่าว แม่บอกตรงๆนะแม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อืม
ฝากขอโทษสังคมและอยากให้เข้าใจผู้ป่วยที่มีอาการแบบนี้ด้วย
แม่ยืนยันลูกแม่ไม่ได้เสพยาแค่ป่วยจิตเวท
ก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้อ้าวแม่แล้วค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นอะเนี่ย
รถทั้งสิบสี่คันที่พังไปทำยังไง
คุณแม่ยืนยันว่าเดี๋ยวจะชดใช้ให้กับผู้เสียหายทั้งหมดเลยครับ
ตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีครับบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีคนเจ็บ
และไม่ได้ตั้งข้อหากับผู้ก่อเหตุเพราะว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวช
แต่ว่าเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ย
แม่ของคนก่อเหตุก็มาเจรจากลายเกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดแล้วนะครับ
ให้กับเจ้าของรถทั้งสิบสี่คันนี้ฮะโอ้โห ทุบไปหลายคันเลย
เห็นใจทั้งทั้งสองฝ่ายนะ ทั้งตัวคุณแม่เองแล้วก็เจ้าของรถนะครับที่เสียหายไป อืมครับ